เจอกับสิงสารสัตว์แปลก
ถามหน่อยละกันเจอของแปลกทำไง
ชาวบ้านหลายคนเขามีความเชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบ
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของเหล่าสัตว์แปลก
ที่เห็นปุ๊บนักเสี่ยงโชค
ต้องรวมตัวกันปั๊บทันที
แปลกที่ว่ามีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่จิ้งจกลายพรางโชว์เลขบนตัว
ลายนี้เหมือนลายทหารนะครับ

มีตัวเลขโผล่อยู่บน ตัวจิ้งจกชัดเจนนะครับผม

เห็นเหมือนหนุ่มคนนี้หรือเปล่า
คลิปนี้เนี่ยชาวบ้านโชคใต้หมู่ที่สี่
ตำบลอูโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุริน

เขาบอกว่าจิ้งจกตัวนี้เนี่ยเป็นลายแปลก
ลายพลางเหมือนทหาร
แล้วมองเห็นตัวเลขซะด้วย
แถมโผล่มาให้เห็นเมื่อคืนวันพระ
คือวันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
จึงเชื่อว่ามาให้โชคอย่างแน่นอน
พอใช้ไฟไปส่องก็เห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจน
ตัวเขาเนี่ยมองเห็นเป็นตัวเลขหนึ่ง
และหนึ่งสามเรียงมาครบหกตัวเลยทีเดียว
เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ไปต่อกันที่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันบ้าง

เจ้าอึงเผือกตัวอวบอ้วนตัวนี้
คุณทิพย์วิมลกุลวิวัฒน์รักษา
ตั้งชื่อให้ว่าเด็กหญิงดวงดี
หลังจากที่ลูกชายจับได้ในทุ่งนา

และเมื่อนำกลับมาที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าอำเภอเมือง

ก็มีคนติดต่อขอซื้อกันมากมาย
แต่ตนก็ไม่ขายเพราะคิดว่าจะนำโชคลาภมาให้
ซึ่งชาวบ้านก็มาขอดูและขอโรยแป้งทาตัวส่องหาเลข
โดยพบรอยสีดำบนหลังเจ้าดวงดี
ดูเหมือนเลขแปดแถมรถมอเตอร์ไซเคิล
คันที่ขี่ไปจับอึ่งก็ยังทะเบียนแปดสามอีกด้วย
มันเป๊ะเป๊ะจริง
งานนี้ชาวบ้านจึงนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงกันตามความเชื่อ
และสุดท้ายกับกบสีเหลืองทองตัวใหญ่ให้โชค
ที่จังหวัดพยาวมีกบสีทองตัวใหญ่

ภายในบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดหมู่สี่ตำบลแม่สายอำเภอเมือง
เจ้าของบ้านเล่าว่าเลี้ยงกบตัวนี้มานานกว่าหนึ่งปี
ซึ่งตอนแรกมันก็เป็นกบสีเทาดำเหมือนกบทั่วไป
แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมานานวันเข้าก็กลายเป็นสีเหลืองซะอย่างนั้น
แถมยังให้โชคให้ลาบมาตลอดอีกด้วย
ที่แปลกเป็นพิเศษก็คือครั้งนี้เนี่ยจู่เธอก็เห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาบริเวณหลังของกบ
เธอจึงบอกให้ญาติญาติและเพื่อนบ้านแวะมาดูเพื่อจะได้นำตัวเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
และหวังว่าครั้งนี้โชคจะเป็นของเธออีกครั้งนั่นเองล่ะครับ